มีเหตุการณ์หนึ่งคนนี้เนี่ยหนักเลยฆ่าตัวตาย
นายหิรันนะคะอายุห้าสิบแปดปีเขาเป็นพนักงานขับรถดูดซ่วม
เขาฆ่าตัวตายที่บ้านที่จังหวัดชัยนาธค่ะ
สาเหตุก็คือทะเลาะกับลูกชายเรื่องขัดรองเท้า

เขาอาจจะเครียดเพราะเคยประสบอุบัติเหตุตกลงมาจากรถดูดซ่วม

ค่ะ ตำรวจมูลนิธิร่วมกตัญญูก็ไปตรวจสอบนะคะ
นายหิรันจิตอ่อนอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
ก็คือฆ่าตัวตายใช้ปืนยิงเข้าที่ขมับขวาทะลุซ้ายเลย

แล้วก็เจออาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดตกอยู่ใต้โต๊ะ
ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานบ้านอยู่ที่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาธนะคะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชม
ช่วงเช้าเนี่ยสามีทะเลาะกับลูกชายเรื่องขัดรองเท้า

สามีมีอาชีพเป็นคนขับรถดูดซ่วม
พอทะเลาะกับลูกปุ๊บอยู่ก็เดินเข้าไป
หยิบปืนที่ซ่อนเอาไว้แล้วก็ยิงตัวตายเลยค่ะ

เนี่ยแต่ภรรยาบอกว่าน่าจะเป็นความเครียดสะสม
เมื่อเดือนก่อนประสบอุบัติเหตุค่ะ
นายฮิรันเนี่ยไปเหยียบสายยางบนรถดูดซ่วม
บนรถดูดซ่วมจะมีสายยางขดอยู่
เหยียบไปสะดุดแล้วก็ร่วง ลงมาจากรถอ๋อ
คือรถดูดซ่วมเนี่ยมันค่อนข้างสูงเหมือนกัน

หักหมอผ่าตัดแต่อาการไม่ดีขึ้นแล้วก็เดินไม่ได้เหมือนปกติแล้วนะคะ
ใช้ไม้ค้ำพยุงตัวเองทำให้ทำงานไม่ได้

หนูมาแล้วพอมาคว้ากระโดดคว้าเขาก็ลุกยืนเลยลุกยืนแล้วก็ยิงเลย คว้าไม่ทัน
ปืนเขาเก็บไว้ตรงไหนคุณป้า หนูก็ไม่รู้
เขาลุกปีนตรงเนี้ยไม่รู้ว่าจะไว้กกกเสานี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อ๋อป้าออกมาเห็นพอดีเลย จ้าได้ยินก็เขาเถียงกันก็บอกว่านั่น
ก็วิ่งออกมาวิ่งออกมาแงะมาตรงประตูเห็นเขาลุกยืนก็ว่าจะทำอะไร เถียงเถียงอยู่กับใคร เขาเถียงอยู่กับลูกเขาก็ให้ลูกเขาเอารองเท้าไปล้างหนูก็บอกว่ารองเท้าเยอะแยะไปทิ้งมันไปเถอะ
ก็บอกว่าเบื้องต้นก็น่าจะเกิดจากความเครียดล่ะค่ะ
เครียดสะสมหลังจากเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็ไม่สามารถเดินได้เหมือนเดิม
ทำงานเหมือนเดิมไม่ได้หาเงินหาทองไม่ได้
แล้วพอคนเครียดสะสมนานคุณรัชพร

เออเนี่ยเครียดมานานมาทะเลาะกับลูกชาย
แค่เรื่องขัดรองเท้า ระเบิดเลย
มันระเบิดมันโอ้โหไปหยิบปืนมายิงตัวตายเนี่ยค่ะ อืม